มันก็กองอยู่หลังรถคนก็นั่งอยู่บนกองมันอีกทีนึง แล้วมาเทแบบนี้ฮะ กระจาดเลยอะ
โมงเย็นของเมื่อวานนี้เองครับบนถนนท้ายหมู่บ้านป่าคาใหม่นะครับ
ตะบนคีรีราชอำเภอพบพระจังหวัดตากครับ
ที่เกิดเหตุนะเป็นถนนลูกรังนะครับอยู่สองข้างทางเป็นเหวลึกอะนะฮะ
แล้วก็เป็นดอยสูงสลับกันหลายลูกเมื่อกี้เห็นภาพมุมสูงไปแล้ว
จุดเกิดเหตุอยู่บริเวณเนินเขาอันตรายพบรถกระบะสีขาวสภาพจอดตะแคงพลิกอยู่นะฮะ
ได้รับความเสียหายในตัวรถเนี่ยมีในชาติแทร่ว่างอายุสามสิบหกปี
เป็นคนขับรถคนนี้ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรนะ
ที่ข้างรถลงไปนั่นน่ะมันสัมปะหลังกองเพียบเลยตกกระจายเต็มถนน
มีคนงานชายหญิงนะครับสัญชาติเมียนมาแปดคนด้วยกันนะครับ
ที่นั่งมาบนกองมันสัมปะหลังนอนจมกองมันอยู่นะครับ
เจ้าหน้าที่ช่วยเหลือออกมาได้แต่มีคนงานหนึ่งคนนะอาการสาหัส
ก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา เจ้าหน้าที่จึงรีบนำร่างผู้เสียชีวิตนะครับ ค่ะ
แล้วก็ผู้ได้รับบาดเจ็บอีกเจ็ดคนออกจากจุดเกิดเหตุ
ทุลักทุเลนะฮะใช้เวลาเป็นชั่วโมงกว่าจะนำตัวผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลได้
จากการสอบถามทราบว่าขณะเกิดเหตุนะคนขับกับคนงานชาวเมียนมารวมสิบคน
ขนมันสับปะหลังมาเต็มคันรถเลยแล้วก็มีคนงานแปดคนนั่งอยู่บนกองมัน
แล้วก็ขับออกมาจากไร่กลางภูเขานะครับพอมาถึงจุดเกิดเหตุนะครับ
ช่วงเนินเขาลาชันเป็นเหวลึก คือจะเร่งเครื่องขึ้นยอดเขา
ฮะโอ้โหนี่ครับ นิดเดียวนะไม่งั้นเอียงตกภูเขาไปแล้ว